ดูเรื่องของงานบุญงานประเพณีกันบ้างนะครับ

อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ
ที่จะได้รับการปล่อยตัวมาจากนรกภูมินะครับ
เราพาคุณผู้ชมนะไปดูนี่ครับ
ขบวนเปรต แต่ปีนี้พิเศษกว่าทุกปีนะสำหรับที่นครศรีธรรมราชนะครับค่ะ ยังไงคะ
เพราะเป็นขบวนที่มีลักษณะกึ่งล้อการเมืองด้วย
ดิฉันเห็นมีเปรตแล้วก็มีเรือดำน้ำด้วยเหรอคุณสืบสกุล
เออนั่นน่ะสิฮะนี่เขาก็ล้อการเมืองไปบ้าง
เหน็บจิกไปนิดนึง
นะฮะนี่นี่คุณมันมีเลขนี่เลขที่ตอนนั้นเป็นภาพตัดต่อนี่ไงรางวัลที่หนึ่งของ ลอตเตอรี่เนี่ย เออ ใช่ เก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดนะ ฮะเป็นภาพหุ่นในชุดคล้ายทหารนั่งบนเรือ
เรือดำน้ำสีดำยาวสี่เมตรนะครับระบุตัวถังอย่างที่บอกไป
นี้เป็นหนึ่งในหุ่นที่จะถูกนำไปติดตั้งเพื่อจัดนิทัศกาล
การประกวดหุ่นเปรตพาเรทเปรตเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบ
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปี สองพันห้า
นครศรีเขาจัดงานนี้งานใหญ่ทุกปีนะคุณนะนะครับ
จัดขึ้นบริเวณตลาดน้ำเมืองลิกอสวนศรีธรรมโศกแล้วก็สนามหน้าเมือง
เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมในช่วงเทศกาลศาสตร์เดือนสิบ
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ กันยายนนี้
ก่อนที่จะนำไปแห่ในขบวนพาเรทเปรตในเวลาบ่ายสามโมงของวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ
โดยขณะนี้เองนะครับทีมงานผู้ออกแบบ
ก็กำลังอยู่ระหว่างการเก็บรายละเอียดเล็กน้อยคุณ
ก่อนจะถึงวันงานต้องเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะ
หน้าเหมือนหรือยังหรือว่าอะไรยังไงนะฮะ
ซึ่งก็มีเด็กทั้งจากในหมู่บ้านและต่างพื้นที่
พากันเดินทางมาเที่ยวชมหุ่นเปรตกันล่วงหน้าอย่างต่อเนื่องแล้ว
โดยเฉพาะหุ่นจากข่าวดังเนี่ยนะฮะ
เรือดำน้ำได้รับความสนใจมากที่สุดเลยนะครับ
เขาบอกว่าประเพณีศาสตร์เดือนสิบนะ
ก็เป็นประเพณีที่จะได้มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับนะครับ
ที่ต้องอยู่ในนรกภูมิได้รับผลกรรม
แล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาในช่วงแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ
แล้วก็ต้องกลับนรกกระภูมิหรือว่าแดนนรกในช่วงแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ
ช่วงนี้ก็เป็นประเพณีที่ทางญาติพี่น้อง
จะได้ทำบุญให้แก่ผู้ที่เป็นบรรพบุรุษนะครับ
ค่ะนี่ถ้าเกิดคุณสืบสกุลไม่บอกว่าเป็นประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบเนี่ยนะ
ดิฉันคิดว่าเป็นขบวนเหมือนกับพาเรทล้อการเมืองธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะ
เขาก็ใส่สีสันเข้าไป ใช่ค่ะ